วันนี้ลุ้นเชียร์กันหน่อยนะครับทีมชาติไทย

เมื่อวานทางโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมา
หัวหน้าผู้ฝึกศรนะครับก็ บอกว่าต้องลดความกดดันของนักเตะก่อนลงสนามก่อน

ชิงบอลแล้วปิดท้ายด้วยการซ้อมลูกตั้งเตะ เข้าทำนะครับ
ซึ่งดูแล้วเนี่ยการฝึกซ้อมหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
โย่งก็บอกว่าเกมกับมองโกเลียก็ยังมั่นใจ

ส่วน สิบเอ็ด คนแรกนะครับก็เลือกเอาไว้แล้ว
และยืนยันว่าจะส่งชุดที่ดีสุดลงสนาม
แม้จะรู้ว่าในสายตาของสื่อ
มองโกเลียจะเป็นทีมที่อ่อนที่สุดในสายก็ตามนะครับ
ตัวจริงของทีมไทยระบบการเล่น สี่ สาม
ดูกันหน่อยครับพุทธศาสประตูนนม่วงงาม

เซ็นเตอร์ก็ให้โอกาสทางพีรวัตรอักธรรม
ดาวรุ่งจากบุรีรำจับคู่กับทางชินพัฒน์ลีอ่อนะครับ
แบ็คซ้ายสุปวีมีประทัง
จะได้ลงสนามในวันคล้ายวันเกิดเลยครับแล้วก็แบ็คขวาเนี่ยเอาทางรัตนากรใหม่คามิ
ลงมาสามประสานแดนกลางพิธีวัฒน์สุขจิตธรรมกุลนะครับพันเดชใหม่วงแล้วก็ชวัฒน์วีรชาติธรรม
มแดนหน้า ชัยวัฒน์บุราณมนตรีพรมสวัสดิ์แล้วก็มีหน้าเป้านะครับเป็นสิริโชคกันหนูครับ

แต่ว่าด้วยสภาพร่างกายของนักเตะบางคนนะครับก็ยัง

จากเกมลีกแล้วก็มีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับซึ่ง
ตอนนี้ก็ต้องวางแผนกันแบบเกมต่อเกม
อีกครั้งครับโปรแกรมของทีมไทยนะครับ

ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ

ย้ำครับวันนี้สิบเก้ากรกฎาคม
ไทยเจอมองโกเลียยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม

แล้วก็ยี่สิบสามกรกฎาคมนะครับ
พบกับอินโดนีเซียเป็นเกมสุดท้าย

แล้วก็รองแชมป์กลุ่มที่มีคะแนนดีสุดห้าทีม